มาดูเสียชัดสายเปย์หน่อย
ตอนนี้ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงนะครับ

เดี๋ยวจะต้องขอให้พี่อุ๊บวิริยะนะฮะ
มาเป็นพี่เลี้ยงหน่อยนะครับหลังจากนักปั้นมือทองอุ๊บวิริยะนะครับ
สวมบทแม่เสือปืนไว ติดต่อทาบทามเสี่ยชัดนะ
เสียชัดสายเปย์มาทำงานในวงการบันเทิง
เมื่อวานนี้เสียชัดเนี่ยไปรับงานรีวิวร้านขายลำโพงนะครับ
ย่านรามอินทากรุงเทพมหานคร
ก็เลยได้ไปเจอกับพี่อุ๊บวิริยะตัวเป็นแบบนี้สักที
อุ๊บบอกว่าบอกเลยนะบอกก่อนเลยออกตัวก่อนเลย
ไม่ได้มาเป็นผู้จัดการเพราะเขามีน้องเนธอยู่
เป็นผู้จัดการส่วนตัวดูแลอยู่แล้วอย่าดราม่า
เพียงแต่จะมาแนะนำแล้วก็จะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับเสียชัดเท่านั้น
เพราะเข็ดแล้วเข็ดกับการเป็นผู้จัดการ

นึกไม่ออก ไม่ต้องบอกบ้านนะครับวิงวอนแฟนคลับอย่าดราม่า ต้องใช้คำว่าอุตะ
เสียชัดล่ะเสียชัดบอกดีใจมากนะครับที่ได้พี่อุ๊บมาเป็นที่ปรึกษา

เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานรีวิวโฆษณามาแน่นมาก

ล่าสุดมีซีรีส์วายครับนะครับเรื่องสะพานปูน
ติดต่อเข้ามาให้เสียชัดไปร่วมแสดง
มีกำหนดออกอากาศ ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกพะยะค่ะ
โอ้โ ห นะฮะ แล้วจะมีการบินไปถ่ายทำหลายที่
พี่ชัดดีใจบอกจะได้นั่งเครื่องบิน
พี่ชัดบอกแบบนั้นยืนยันว่าไม่ต้องห่วงนะ
พี่ชัดก็จะเป็นพี่ชัดคนเดิมไม่ลืมตัว
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนเขาครับ
ถือว่าโชคดีก็ดูดูแต่ในทีวี มาเห็นอันนี้ผมถือว่า มี ก็มันสั่นไปทั้งตัว มันต้องทำตัวยังไง อยากอยากอยากขอคำแนะนำจริงๆครับ เหรอครับรู้สึกไงชูชันไหม สั่นไหม จริงๆนะฮะเป็นแบบลุงชัดเสี่ยชัดแบบนี้ดีแล้วอย่าเปลี่ยนอะไรตัวเองเขามี character ชัดเจนนะ
ว่าเขาต้องเป็นสายฮาสายเปย์สายสนุกสนาน

พี่อุ๊บไม่ได้มาแย่งน้องเนธไปผู้จัดการนะ
ไม่เอาหรอกไม่เอาเป็นผู้จัดการแต่จะเอาเป็นผัวค่ะ

มาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในเรื่องของวงการบันเทิง

เพราะว่าเข็ดหลาบขยาดมาแล้วค่ะ

ตอนนี้เห็นว่ามีซีรีส์มาติดต่อเรื่องอะไร
มีมีนี่ครับมีเลยใหม่

จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดให้มันอยู่ในกรอบ
รวยกว่านี้จะลืมตัวจะลืมนักข่าวจะลืมพี่จะลืมน้องไหม
จะลืมทุกคนไหมที่เข้ามาดูแลแฟนคลับอะลืม
ลืมไม่ลืมอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับ
ไอ้คำถามสุดท้ายเนี่ย
คือตั้งใจถามพี่ชัดจริงเหรอ เข้าใจว่าจะกระทบไปไกลๆหน่อย
เมื่อวานนี้นอกจากทั้งสองจะได้คุยเรื่องงานกันแล้วนะครับ

ถ้าปีนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สถานการณ์ดี

พี่ชัดครับนี่คือเสียงเรียกร้องจากทีมงานของเรา
มาปรากฏตัวแล้วก็มาเต้นกับพวกผมสักเพลงได้ไหม
เออนะฮะ เออ เออจะให้แบตเทิลกับพี่นะคะ

ปีใหม่สงกรานต์งานใหญ่ถ้ายังไม่มีท่าก็เอาท่าของเสี่ยชัดไปเต้นได้ นี่ ใช่